เก้า
นับคะแนนกันตั้งแต่เวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบนาทีที่ผ่านมา
หลังจากที่มีการปิดหน่วยเลือกตั้ง
ซึ่งมีผู้สมัครลงชิงชัยในสนามของเขตพญาไท

แต่ดูเหมือนว่าจะเป็นงานหนักของนายอธิมิตสุวรรณภักดี
ซึ่งเป็นผู้สมัครจากพรรคประชาธิปัตย์
เพราะว่าจากการนับหน่วยเลือกตั้งที่ผ่านมา
ดูเหมือนว่าพักพลังประชารัฐจะมีคะแนนนำอยู่ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศการนับคะแนนที่บริเวณหน่วยเลือกตั้งที่สี่นะคะ
ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการนับน่าจะไปถึงครึ่งทางแล้วนะคะ
บัตรที่เจ้าหน้าที่ขานเสียงดังก็จะประกอบไปด้วยบัตรดีนะคะ
ตามไปด้วยหมายเลขของผู้สมัครบัตรเสียและบัตรไม่ประสงค์ลงคะแนน
แล้วก็หันกระดาษด้านที่มีการกากบาทให้ผู้สังเกตการณ์ได้ดูด้วย
ก่อนที่จะนำบัตรใส่ไว้ในตระก้าที่เตรียมไว้
ท่ามกลางการสังเกตการณ์ของประชาชนที่มารอชมอย่างใจจดใจจ่อในพรรคที่ตัวเองชื่นชอบนะคะ
ต้องบอกว่าสำหรับเขตหกราชเทวีพญาไทจตุจักรเป็นสนามที่มีการแข่งขันค่อนข้างที่จะดุเดือดพอสมควรนะคะ
ซึ่งนายอัธวิทย์สุวรรณภักดีเบอร์สิบเลขดีทีเดียวนะคะ
จากพรรคประชาธิปัตย์ลงรักษาแชมป์คราวที่แล้วจตุจักรเขตเดียว
แต่ว่าการเลือกตั้งเที่ยวนี้ก็เอาบางส่วนเฉพาะของแขวงจตุจักรแล้วก็แขวงจอมพลไปรวมกับเขตพญาไทและราชเทวี
ซึ่งก็อาจจะเป็นงานที่เหนื่อยมากนะคะสำหรับนายอัธวิทย์เลยทีเดียวค่ะ
ส่วนทางด้านของพรรคเพื่อไทยที่ส่งเบอร์สามนายประพลเนตรรังสี
อดีตสมาชิกสภากรุงเทพมหานครเขตหนึ่งพรรคเพื่อไทย
และอดีตรองประธานสภากรุงเทพมหานครลงชิงชัยนะคะ
ขณะที่พักพลังประชารัฐส่งเบอร์สิบเอ็ดค่ะ
นางสาวพาดาวรกานนท์นักบริหารภาครัฐและเอกชน
นักพัฒนาด้านอสังหาริมทรัพย์ลงแข่งขันค่ะ
มีการคาดหวังคะแนนจากคนรุ่นใหม่
ซึ่งจากการสังเกตการณ์ของทีมข่าวทั้งสี่หน่วยเลือกตั้ง
ซึ่งปิดไปแล้วสองหน่วยเลือกตั้งนะคะ
ในส่วนของเบอร์สิบเอ็ดนางสาวพาดาวรกานนท์นั้น
มีคะแนนนำอยู่สองหน่วยปิดไปแล้วนะคะ
อยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบคะแนนด้วยกันนะคะ
แล้วก็ต้องบอกว่า อันดับสองมานั้นก็ยังคงเป็นนายอัธวิทย์นะคะ
ส่วนพรรคอนาคตใหม่ค่ะส่งเบอร์แปดนายคริสโปตนัน
นักเคลื่อนไหวทางสังคมลงชิงชัย

การ นับคะแนนเสียงนั้นก็
น่าจะไปถึงครึ่งทาง
และก็จวนแล้วนะคะที่จะนับจนแล้วเสร็จ
จะเห็นได้ว่าพักที่อยู่ในพื้นที่ของเขตพญาไทย
และการติดตามของทีมข่าวไทยรัฐทีวีกันมาตั้งแต่ช่วงเช้านั้น
มีทั้งหมดสี่จุดด้วยกันนะคะ
ก็คือหน่วยเลือกตั้งที่ สิบสาม หน่วยเลือกตั้งที่ สี่ หน่วยเลือกตั้งที่

จากการติดตามการนับคะแนนของเจ้าหน้าที่กกต.ประจำหน่วยนะคะ
จะมีการขานเสียงดังเพราะว่าในหน่วยเลือกตั้งที่มีการนับคะแนนอยู่ในขณะนี้
ก็จะมีผู้สังเกตการณ์จำนวนมากทีเดียวนะคะ
ที่มารอ ชมเรื่องของการนับคะแนนเพราะว่าแต่ละคนเองนั้นก็มีพักที่อยู่ในใจ
พักที่ชื่นชอบแล้วก็พักที่เชียร์นะคะ
และการเลือกตั้งสภาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก็แปดปีแล้วนะคะ
ทำให้ประชาชนนั้นค่อนข้างที่จะตื่นตัวในการออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
มีการพูดคุยและสอบถามเจ้าหน้าที่ประจำกกตนะคะ
ก็บอกว่าน่าจะเป็นปีที่มีการ ที่ประชาชนเนี่ยออกมาใช้เสียงมากที่สุดนะคะ
เพราะว่าจนถึงวินาทีสุดท้ายก็คือปีนี้เนี่ยเปิดจนถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา

เราเจอหนึ่งท่านนะคะที่มาลงคะแนนเสียงไม่ทันนะคะ
หนึ่งท่านแต่ว่าก็ยอมรับเพราะว่ามาช้าประมาณสองวินาทีเท่านั้นเองนะคะ
หลายต่อหลายคนก็ลุ้นนะคะเบอร์ที่จะมี การ นับคะแนนอยู่ในขณะนี้นะคะ
หลังจากนี้ไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าการนับคะแนนก็น่าจะแล้วเสร็จ
และคะแนนทั้งหมดก็จะถูกรวมไปไว้ที่ศูนย์กลาง
ก็คือที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งและจะมีการเผยแพร่

เพราะว่าจากการติดตามของทีมข่าวไทยรัฐทีวีสี่หน่วยด้วยกัน
ตอนนี้คะแนนนำก็คือเบอร์สิบเอ็ดจากพรรคพลังประชารัฐค่ะ
วิมลวรรณธรรมภักดีข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากหน่วยที่หน่วยเลือกตั้งที่หกเขตพญาไทค่ะ